นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางจากเมืองวินฟุกเข้ากรุงฮานอยเมืองหลวงของประเทศเวียดนาม
เพื่อร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่นายมานพชัย วงศ์ภักดี เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยเป็นเจ้าภาพ
พร้อมๆกับการเปิดทำเนียบต้อนรับ
คณะนักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี

เมื่อนักตบพบนักเตะก็อดไม่ได้ที่จะนึกสนุก

พวกเขาอยากเล่นตำแหน่งอะไรกันคะ

ว้าว

อยากด่านักกีฬาค่ะอยากด่ามือโกค่ะถ้ารับไม่เข้าเนี่ย
ถ้าปล่อยให้เขายิงเข้าจะด่ามือโกเขา
อ้าวจรัสพรอยากเล่นงานพรพันธ์

เปลี่ยนฟุตบอลเป็นฟุตซอลได้ไหมคะ

หวานใจปลาวานเป็นใครขอบอกใบ้ว่า
แต่กัปตันคนนี้อยากเล่นตำแหน่งอะไรคะ?

ยิง ชอบยิง

ถ้าวันนี้พวกเขากลายเป็นนักตบวอลเลย์บอล พวกเขาจะเล่นตำแหน่งอะไร
ที่คอยตบอะครับ เขาเรียก ขอเหตุผลสั้น เวลาหมันก็ตบอัดหมดเลยครับ เวลาเผื่อหมันไส้

ตอบได้จริงจังสมกับเป็นกัปตันจริงๆค่ะ
มาที่หนุ่มคนนี้จะตอบจริงจังเหมือนสไตล์การเล่นในสนามไหมเอ่ย

เพราะผมคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดในทีม

อีกหนึ่งหนุ่มสุดเท่อยากเปลี่ยนจากตำแหน่งผู้รักษาประตู

เป็นประตูด้วยครับ น่าจะมือหนักครับ อือหือ

ฝังในเลยตบฝังเลย ครับผม
ว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา

ได้เวลามาลุ้นมาเชียร์นักตบนักเตะทีมชาติไทย